มีคนบอกว่ามาที่กรุงเทพเป็นแบบ
วัสดุทรงกลมแบบเหมือนเงินเงินวาวอะ

ก็อาจจะแบบเป็นพร็อพอะไรบางสิ่งบางอย่าง

ไหน เอานี่ไม่ใช่พระจันทร์เหรอ นี่ คือผู้สื่อข่าวเขารับแจ้งถักทงโทรศัพท์ว่านางอุทัยวดี
ตรการเจริญศุกร์เนี่ยว่าตนเองพร้อมน้องสาวเนี่ยกำลังออกกำลังกายอยู่
จึงได้บันทึกภาพเป็นวีดีโอเนี่ยพร้อมมีการไลฟ์สดไลฟ์สดด้วย
เขาไลฟ์สดด้วยทุกวันนี้มันต้องไลฟ์สดไม่ไลฟ์สดคนจะไม่เชื่อ
จึงรีบเดินลงพื้นที่ไปตรวจสอบนางอุทัยวดีตรการเจริญศุกร์เนี่ย
ชี้ให้ดูแสงสว่างบนท้องฟ้า เขาบอกนั่นแหละคือจาน ยู เอฟ โอ
เพราะความเชื่อของเขาเองก็เชื่ออย่างนั้นเนื่องจากบนท้องฟ้าไม่มีดวงดาว
อย่างอื่นให้เห็นเลยแล้วก็ช่วงที่ใช้โทรศัพท์ถ่ายวีดีโอยังมีแสงยิงออกมาด้วย
จากนั้นนางอุทัยวดีก็ได้เริ่มไลฟ์สด นั่น ภาพ ยู เอฟ โอ แล้วก็บรรยายรายละเอียด
โดยบอกขณะที่ซูมกล้องเข้าไป เหมือนกับแสงนั้นมันยิ่งออกมา
ไม่ทราบว่าเป็น ยู เอฟ โอ หรือเปล่า แต่ตนได้เห็นแสงนั้นอีกครั้ง

คือฮะฮัลโหลอย่างนี้เหรอคะ?

เมื่อกี้มันเหมือนพระจันทร์มากเลยอะแวบในช็อตแรกอะ

คือปกติเวลาเราเห็นภาพอย่างนี้เขาก็จะถ่ายเป็นภาพนิ่งเนาะ

แต่อันนี้คือเขาแบบกลัวคนจะไม่เชื่อเขา
ก็เลยแบบนี้ไงใช้วิธีไลฟ์สดไปเลย
เอาให้เห็นไปพร้อมๆกันว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะ

นั่น เห็นไหมล่ะ ยินเสียงอะไรเห็นไหม
ยิงแสงใส่ไหมล่ะ แสงใส่นะ
ยิงแสงใส่ ด้วยเดี๋ยวนี้กล้องมันชัด
ต้องเกิดรุ่นใหม่ที่แบบคูณร้อยคูณ ซูมพระจันทร์

ไหนตอนยิงใส่อะไหนเอายังยิงยัง

เวลาซูมมากเราขยับนิดนึงมันเปลี่ยนโฟกัส
แล้วบางทีแสงมันแว๊บ พยายาม
พยายามอย่าคิดเพราะรู้ไหม
ตอนนี้แม้กระทั่งเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย
สิ่งที่มวลเขาใช้คำว่ามวลมนุษยชาติเลยนะ
มวลมนุษยชาติสงสัยทั้งหมด
ว่ามันมีสิ่งมีชีวิตซึ่งตอนนี้เขาออกมายอมรับอย่างหนึ่งแล้ว ค่ะ
ว่ามีสิ่งมีชีวิตนอกโลก

แต่คราวนี้เราจะต้องไปลุ้นกันว่าเดือนสิงหาคมเขาจะยอมพูดไหม

ตอนนี้ได้ยินเป็นว่าโดรนสอดแนมจากประเทศเพื่อนบ้าน บางคนบอกโดรน

แบบว่าทำให้ดูรูปลักษณ์คล้ายแบบนี้เหมือนยิงตกบ่อยอะไรอย่างนี้

แบบว่าเป็นจริงจังว่ามีผลงานทางวิทยาศาสตร์ว่าพบแล้ว
หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เชื่อนะว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกมันต้องมี

หยุดก่อนเธออย่าให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของโลก
เรายังมีประเทศมหาอำนาจที่เขาอาจจะมีเทคโนโลยี

กำลังจะบอกว่าแล้วทำไมเขาถึงส่งมาที่นี่ใช่ไหม

เขาบอกนะตอนนี้เขาจะมาดูความเปลี่ยนแปลงของโลกนี้

เช่นเขาบอกปรากฏการณ์น้ำแข็ง

มันละลายเท่ากับพันสองพันปี
ไม่แต่ว่าดาวอื่นอาจจะเจอปะปะเอ่อ

คนที่แบบ สอนการ tie-in น่ะเออ คือ โทษนะ โทษนะคือจะไงขายของดองค้าแล้วเหรอตอนเนี้ยเออ เพราะเขาอาจจะต้องมีสินค้าเช่นคอลลาเจนอะไรแบบของเขาที่ผสมกับอะไรนะเหมือนที่เราไปเอาจากสวิตเซอร์แลนด์เออใช่
เขาอาจจะวิวัฒนาการมากกว่าเราก็ได้ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
สวัสดีค่ะ